เราเคยเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังว่า
อดีตสสที่ประกาศตน

วดอ้างแล้วก็ยกตนขึ้นเป็นศาสดา
ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยนะ
นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์ดิฉันจำคลิปนี้ได้
ที่เขามีเปล่งเสียงอะไรนะโสสิโสสิใช่ไหม
ทีนี้นักข่าวไปจะสัมภาษณ์
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็บอกว่า

เดี๋ยวให้มาอีกทีนึงสามสิบมีนาคม

นักข่าวของเราไปเลยไปที่สวนธรรม
แล้วก็ไปเจอคุณผู้ชมดูบรรยากาศเมื่อวานนี้

และผู้ชายคนนี้ยังยกตนว่าตนเนี่ย
เป็นพระศรีอริยเมตไตร

ล้างบาปให้กับผู้นับถือ

แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องพวกยานทิพย์อะไรด้วย

ผู้ชายคนนี้ที่บอกว่าเป็นอดีตสอสอ

ศรีอรวงศาซึ่งเมื่อวาน

นายกุศลศรีอารยะก็ใส่ชุดขาว

ชาวศรีวิลัยที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู

ทีนี้ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีการสนทนาธรรม

จะมีพระสงฆ์เดินทางมาร่วมเสวนา
แล้วพระสงฆ์เนี่ยนะเป็นพระสงฆ์จากในป่า
ที่รอคอยวันนี้มายี่สิบปี
แล้วพระสงฆ์จะมาโดยไม่ได้เชิญ
รวมถึงเป็นพระสงฆ์จากฝากฝั่งที่นับถือ
พระพุทธโคดมยุคปัจจุบันจะเดินทางมาถกกันด้วย
คือเขาใช้คำคล้ายกับสมัยพระพุทธเจ้า
ที่จะมีพระสงฆ์มาชุมนุมโดยไม่ได้นัดหมาย
เลยเนี่ยนะ ใช่ค่ะก็บอกแล้วแหละว่า
หลังจากที่ตนประกาศเป็นศาสดาแล้วเนี่ย
เหมือนกับเห็นเป็นยานทิพย์ว่าจะมีพระสงฆ์เกิดขึ้นสองรูป
มีพระสงฆ์มาปรากฏสองรูป ใช่ค่ะ
และเขาบอกว่าในช่วงเที่ยงมีพระสงฆ์มาสองรูปจริง
จริงคุณผู้ชมนักข่าวของเราเนี่ยก็รอตามข่าวอยู่เนี่ยนะ
รอทำข่าวอยู่ปรากฏว่าช่วงใกล้เที่ยงเนี่ย
มีพระพิสุรูปหนึ่งก่อนเดินทางมาชื่อว่าพระชาวโรธ
พระชวโรธบวชมาได้สี่พันศาแล้ว
ที่วัดในอำเภออุบลรัฐที่ขอนแก่น
แต่ว่าช่วงนี้มาจำวัดที่หนองบัวลำพูก็เดินทางมา
ทีนี้นักข่าวก็ถามแหละซึ่งท่านก็บอกว่า
อาตมาตั้งใจเดินทางมา
เพื่อจะหักล้างเรื่องที่มีการอ้างว่าเป็นพระศรีอรยะเมตรัย
แต่เมื่อดูหลักคำสอนแล้วมันมีความคล้ายคลึง
ตรงกับที่อัตมาเคยศึกษามา
แต่ช่วงเวลาเนี่ยมันแตกต่างจากที่ระบุเอาไว้สมัยพุทธกาล
ทีนี้ก็มองว่าการประพฤติปฏิบัติต่างเนี่ย
คือ พระชวโรธก็บอกว่าขออย่าเบียดเบียนผู้อื่น
ถ้าเกิดกระทำแล้วไม่ผิดศิลป์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ผิดกาม

ปรากฏว่าตอนบ่ายสองมีมาอีกค่ะ

มาเหมือนกัน ใช่ ปรากฏกาย ก็ เดี๋ยว
เดี๋ยวนายกุศลศรีอาริยะก็บอกนี่แหละฮะ
คือยานทิพย์ที่มองเห็นว่าจะมีพระสงฆ์ปรากฏมาสองรูป

รูปนี้รูปที่สองที่มาเนี่ยคือพระพุทธเจ้าน้อย

ท่านเนี่ยบวชมาประมาณสี่สิบปีแล้วพอมาถึงเนี่ยนะคะก็เริ่มกล่าวเทศนา
ใจความช่วงต้นเนี่ยท่านก็พูดถึงธรรมชาติของความเป็นมนุษย์
แต่ช่วงท้ายเนี่ยคือท่านก็สรุปว่า
อยากให้ทุกคนรู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ
เช่นเดียวกันกับพระศรีอริยเมตรัยก็อยู่ที่ใจ
ทีนี้ คนที่มาร่วมกิจกรรมลูกศิษย์ลูกหา
ก็เปล่งเสียงเหมือนที่เคยได้ยินเลยคุณสืบสกุล
คือโสสิโสสิแบบนี้
ทีนี้นักข่าวก็เลยสอบถามพระสงฆ์รูปที่สอง
ที่บอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าน้อยเนี่ยนะคะ
ถามว่าท่านท่านเชื่อไหมว่านายกุศลศรีอริยะ

ปรากฏว่าพระรูปที่สองเนี่ยตอบมาว่าอะไรรู้ไหม

ใช่แล้วท่านเนี่ยก็เดินทางมา

ไม่ได้มาเพื่อที่จะรับรองพระศรีอรยาเมตรัยอะไรเลย

ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยไปถามนายกุศลศรีอริยะว่า

ว่าจะมีเจ้าหน้าที่จะมีใครมาตรวจสอบ

ถ้าเกิดว่าตรวจถ้าเกิดว่าจะมาถูกตรวจสอบ
จากเขาไม่ใช่พระสงฆ์คือไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเลย
จะตรวจอะไรตรวจวินัยสงฆ์ก็ตรวจไม่ได้
ผมเป็นแค่คารวาสนะ
แต่เอาจริงนักข่าวของเรานี่ก็ปักหลักรอทำข่าวอยู่นะ
ตั้งแต่กลางวันยันกลางคืน
รอจนถึงสองทุ่มค่ะคุณผู้ชม

ดูอดีตชาติว่าแต่ละบุคคลมาจากไหน

ว่าตัวเองเนี่ยคือพระยาบรมจักรพรรดิพระศรีอริยเมตรัย
จะล้างบาปจะเพิ่มบุญให้ก่อน

จากนั้นก็เริ่มพิธีคือให้นั่งสมาธิ
เพื่ออะไรเพื่อให้ไฟล้างบาปเนี่ยสามนาที
แล้วก็ยกมือขึ้นเหนือหัวมีการบอกว่าขอเบิกบุญให้เกิดขึ้น
หลังจากนั้นผู้ร่วมพิธีบางคนนะคุณผู้ชม
ร้องไห้ออกมาบางคนก็ทำท่าเหมือนกับแบบ
ผอืดผอมอาเจียนออกมาแล้วก็เปล่งเสียงอริยะอริยะอริยะ
จนถึงสี่ทุ่มสองทุ่มถึงสี่ทุ่มพิธีอยู่สองชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม

ทีนี้วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวตรวจสอบไปที่สวนธรรมชาวศรีวิไลอีกครั้งหนึ่ง
คือเขาก็ได้รับแจ้งนะว่าเขาจะมีการปฏิบัติธรรมต่ออีกหนึ่งวัน
ก็คือแปลว่าเมื่อวานวันหนึ่งแล้วก็วันนี้วันหนึ่ง
ยังไงต่อล่ะคุณสืบสกุลมันจะตรวจสอบอะไรได้ไหม

สำนักพุทธได้ไหมก็อาจจะต้องเกี่ยวพันแหละเพราะมันเป็นเรื่องของศาสนาเลยด้วย
แต่คือเขาจะบอกว่ามันอยู่ในอำนาจไหมไม่รู้เหมือนกัน
ก็ต้องให้หน่วยงานเขาวิเคราะห์กันดูนะครับ